ดูเรื่องของอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนนะคะที่ใช้กันมาก
ปัจจุบันนี้ก็นำไปใช้ในเชิงพาณิชย์กันมากขึ้นด้วย
แม้ว่าจะมีกฎหมายออกมาบังคับใช้
แต่หลายคนที่ใช้โดรนนั้นยังไม่ค่อยรู้กฎระเบียบข้อบังคับมากนัก
อาจจะไปกระทบกับสิทธิเสรีภาพของบุคคลทั่วไปได้นะคะ
ทางด้านของสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศก็เลยมีข้อเสนอ
อยากให้ตั้งโรงเรียนฝึกนักปรินโดรนขึ้นมา
เพื่อที่จะได้ให้ความรู้ด้านทักษะต่าง
แล้วก็การฝึกบังคับโดรนอย่างถูกต้องด้วยค่ะ

อากาศยานไร้คนขับหรือที่เรียกกันทั่วไปว่าโดรน
เป็นเครื่องบินที่ถูกพัฒนาขึ้นเป็นยุทธุปกรณ์ทางทหาร

และค้นหาผู้ประสบภัยจากภัยพิบัติต่างๆ
และในปัจจุบันในหลายประเทศ
นำมาพัฒนาเป็นอากาศยานไร้คนขับ

และติดอาวุธเพื่อนำไปโจมตีข้าศึกได้
ที่สำคัญสามารถลดอัตราการสูญเสียของกำลังพลได้เป็นอย่างมาก
โรนในปัจจุบันแต่ละประเทศนำมาใช้ในเชิงพาณิชย์มากขึ้น
เช่นใช้โดรนพ่นยาฆ่าแมลงเพื่อการเกษตร
ถ่ายทำละครภาพยนตร์และใช้ในธุรกิจการก่อสร้าง
ในประเทศไทยโดนถูกนำมาใช้ในเชิงพาณิชย์เช่นกัน
และเป็นที่นิยมกันมากคือใช้โดรนถ่ายภาพมุมสูง
เพราะสามารถหาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาดทั่วไป
จนต้องออกกฎหมายควบคุมเพื่อป้องกันภัยคุกคามต่อความมั่นคง
แต่ยังมีช่องว่างในเรื่องการคุ้มครองสิทธิความเป็นส่วนตัว
จันทรโชติที่ปรึกษาสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ
มองว่าเนื้อหาของกฎหมายควบคุมอากาศยานไร้คนขับในปัจจุบัน

เพราะปล่อยให้มีการผลิตจัดจำหน่ายตามท้องตลาดทั่วไป
และหาซื้อได้โดยไม่ต้องจดทะเบียน ถ้าปล่อยไว้โดยไม่ควบคุม จะเกิดผลกระทบอย่างแน่นอน
เพราะถ้าเครื่องบินโดรนไปตกในบ้านประชาชนจะได้รับความเสียหาย

เพราะไม่ได้กำกับเลขทะเบียนเอาไว้

โดรนอาจถูกนำไปใช้ก่อวินาศกรรมหรือก่อการร้ายได้
ทางสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ จึงอยากเสนอจัดตั้งโรงเรียนฝึกนักบินโดรน
พร้อมออกใบอนุญาตในการใช้ เพื่อให้ผู้ที่จะบินโดรนได้มีความรู้ด้านข้อบังคับต่างๆ
ครับเราผลิตโดรนขึ้นมา แต่ภายใต้การผลิตโดรนเนี่ยปัจจุบันเรามองแล้วในประเทศไทยเนี่ย
ผู้ใช้เนี่ยส่วนใหญ่เป็นผู้ซื้อมาจากต่างประเทศ แล้วก็มักจะไม่ได้รับการอบรมมา
ดังนั้นการใช้ก็ใช้แบบที่ตัวเองอยากจะใช้ โดยที่ไม่รู้ว่าการใช้เนี่ยการขึ้นบินแต่ละครั้งถ้ามันตกมาเนี่ย
ตก ใส่บ้านชาวบ้านหรือตกใส่คนเนี่ยมันถึงชีวิต มันมีความผิดในด้านกฎหมายอย่างไรนะครับ
แล้วก็ขึ้นบินในแต่ละที่รู้ทราบไหมว่า พื้นที่ตรงนั้นเป็นข้อห้ามบินเป็นเขตพระราชฐาน
หรือเขตอะไรอย่างนี้นะฮะเขาไม่มีความรู้ แล้วเขามีความชำนาญในการขึ้นบินกี่ครั้งแล้ว
ซื้อมาเสร็จปุ๊บก็เอาบินเลยอะไรอย่างนี้ความชำนาญยังไม่มี
มันน่าจะมีโรงเรียนที่ตั้งขึ้นมาเพื่ออบรม ผู้ใช้ โดรนหรืออากาศยานไร้คนขับ
ข้อเสนอทั้งหมดไม่ใช่การควบคุม แต่เป็นการจัดระเบียบเพื่อไม่ให้มีการใช้โดรนอย่างไร้กติกา
จนคุกคามสิทธิเสรีภาพของประชาชนทั่วไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน